อันนี้แน่นอนในโรงพยาบาลนะฮะเราก็ไปตามให้นะครับ
ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นคลิปกันหรือยังนะครับเป็นห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพนี่แหละ
ค่ะ อยู่แถวศรีนครินทร์นะฮะทางกู้ภัยเนี่ยเขาพาผู้ป่วยคนหนึ่งเป็นโรคลมชัก
ไปที่โรงพยาบาล ไปที่ห้องฉุกเฉินเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามซักประวัติ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยโอ้โหโรคลมชักมาเนี่ยเขาก็แบบโอ้โหพูดแทบไม่ค่อยไหว
ถามกู้ภัยที่พามากู้ภัยก็ไม่ค่อยรู้เขาเป็นแบบไหนอะไรยังไงก็ตอบไม่ได้
ปรากฏเจออะไรเข้าไปเนี่ยท่านผู้ชมไปดูนะฮะ ครับ เราชื่อจริงชื่ออะไร คุณพี่ ที่โทรศัพท์แล้วผมบอกแม่ ศิรชัย ศิรชัย ชื่ออะไรนะ ฮะ ศิรชัยนามสกุล ฮะ แซโค แล้วพี่ไม่ใช่โวยวาย แซโค แซโค พี่
โพสต์คลิปเอาไว้ บอกว่าได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยโรคลมชักนะครับอยู่ที่แถวศรีนครินทร์
ไปถึงที่เกิดเหตุซักประวัติผู้ป่วยอาการเบื้องต้นทราบว่าเป็นโรคประจำตัว
ลมชักเนี่ยหอบด้วยนะมีความดันด้วยยาหมดอาการเลยกำเริบ
ก็เลยพามาโรงพยาบาลไปถึงพยาบาลในคลิปก็มาซักประวัติผู้ป่วย
ถามกู้ภัยที่พามาด้วยค่ะคือกู้ภัยเขาบอกเขาก็รู้แค่เบื้องต้น
ผู้ป่วยเองก็แบบอาการก็เนี่ยฮะตอบแทบไม่ไหว
ก็บอกได้ไม่ครบนะบอกติดติดขัดขัดพยาบาลก็ลักษณะแบบนี้
โวยวายโวยวายอย่างนี้
คนเห็นคลิปก็วิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโอ้โห

แหละนะโดยเฉพาะเรื่องของการซักประวัติเกี่ยวกับเคสเร่งด่วนโดยเฉพาะโควิดอะไรพวก
นี้ แต่การใช้ซุ้มเสียง หรือว่าการระงับอารมณ์อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เราถามกู้ภัยเจ้าของคลิปนะครับผู้โพสต์คลิปบอกว่ารับผู้ป่วยคนนี้จากโรงงานแห่ง
หนึ่งแถวซอยศรีนครินสี่สิบห้านะฮะหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับว่าเขาหมดสตินอนถอดเสื้อเหมือนลมชัก
ก็รีบพามาโรงพยาบาลถึงห้องฉุกเฉินเนี่ยแผนกฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่ก็ให้เอาผู้ป่วยเนี่ย
ขึ้นเตียงนะครับผู้ป่วยไม่มีแรงก็ขึ้นได้แค่ปลายเตียงพยาบาลก็บอกให้เขาเนี่ยช่วยขยับ นะ
แต่ผู้ป่วยตัวใหญ่มากเขาก็อุ้มคนเดียวไม่ไหวทีนี้พยาบาลสาวท่านนี้ก็เริ่มไม่ค่อยพอใจนะฮะ
มีการใช้เท้าดันเตียงด้วยกระชากแขนผู้ป่วยขึ้นเตียงซักประวัติก็ตามภาพที่เห็น
เขาบอกเขาปฏิบัติงานลักษณะแบบนี้เป็นกู้ภัยเป็นจิตอาสาทำงานอาสามาสามปีไม่เคยเจอแบบนี้เลย
แล้วพี่ไม่ใช่โวยวายใส่ผมอย่างนี้นะ พอ
ไปถึงนะครับคือพยายามหาเอกสารแล้ว
แต่ผู้ป่วยไม่ได้พกเอกสารติดตัว

ซึ่งได้แจ้งญาติว่าเดี๋ยวผมนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลก่อน
แล้วก็นำประวัติของผู้ป่วยตามมาที่หลัง
บอกเขาว่าพี่ครับงั้นช่วยผมหน่อยได้ไหม
พอดีพี่อีกคนนึงเขาไปจอดรถอยู่ผมอยู่คนเดียว
ก็ทางพยาบาลเขาก็แจ้งว่าเอามาส่งได้ก็ต้องขยับเองได้
หลังจากนั้นเหมือนเขาก็เริ่มอารมณ์อารมณ์ไม่ค่อยดีแล้ว

เดินมาด้านหัวเตียงเสร็จเขาใช้เท้าเท้ายันหัวเตียงไว้แล้วกระชากแขนคนไข้ขึ้นมาบนเตียง
อยากให้เขาตักเตือนแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในการทำงานของเขาครับ
ที่ว่า จรรยาบรรณการแพทย์จรรยาบรรณที่คุณปฏิญาณตนมา

ณปัจจุบันคุณทำงานคุณก็ต้องปฏิบัติตามอย่างนั้นนะครับ
ปัจจุบันนี้ทุกมูลนิธิครับเขาไม่โอเคเลยกับพยาบาล
ผมเข้าใจว่าทุกคนทำงานเหนื่อยเหนื่อยทุกคนนะครับ
แต่จิตอาสาแบบพวกผมเนี่ยไม่มีสิ่งตอบแทนไม่มีเงินเดือน
ทำด้วยใจถามว่าถ้าว่ายกตัวอย่างเช่นทีมพยาบาลคนนี้
เขาไม่มีเงินเดือนเขาสามารถทำแบบพวกผมได้ไหม
นี่นะครับเมื่อคืนน้องเขาก็ มีอารมณ์นิดหน่อยก็โทรหาผม
ผมก็บอกว่างั้นก็ อธิบายกูฟังการซักประวัติเนี่ย
คือคนที่จอดรถเดี๋ยวเขามาให้ข้อมูล
แต่โวยวายลูกน้องผมแล้วก็อยากให้เป็นข่าวนะครับ
ถ้าไม่เป็นข่าวก็คือไม่มีการปรับปรุง
แบบสมัยก่อนเมื่อประมาณ สามสี่ ปีมาที่แล้ว
แต่ว่าถ้าทางฝั่งเจ้าหน้าที่เองอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติม
ก็บอกทีมข่าวของเราได้นะฮะ ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นอาจจะมองคนละมุม
หรือว่าการปฏิบัติหน้าที่อาจจะมีความจำเป็น
ว่าความกดดันความเครียดอะไรบางอย่างหรือเปล่านะครับ